ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปรัสจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
วันศุกร์กลับมาเจอกัน

แม่ต่างหู ทำไมอะ ไม่ใส่แล้ว มันมันคัน
วิ่งงานทั้งวันแล้วไง เนี่ยเป็นดาวเป็นเดือน
ดูซิดู ซิ มาวันนี้ อ่าน ข่าวดีกว่า
เธอจริงเธอกล้าให้แม่ฉีดวัคซีนไหม ทำไมอะ
ก็ตอนแรกแม่ก็โทรมาถามหนูก็ว่าเดี๋ยวรอให้มันเสถียรกว่านี้แล้วกันแล้วก็

เพราะว่าตอนนี้วัคซีนเขาจะกระจายหมดเลยน้อง
ก่อนสงการก่อนที่วันที่สิบสามเมษาเนี่ยจะมีการกระจายวัคซีนไปทั่วประเทศ
แต่คราวนี้ปัญหาคือมันก็เริ่มมีข่าวมาเรื่อย
แต่ส่วนใหญ่เอาจริงถ้ามุติเรามานั่งคิดกันแบบว่า

ถ้าคุณมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคุณเป็นเบาหวานอยู่แล้ว

ไม่เพราะว่าจริงก็รอให้แบบมันเข้าที่หรือแบบ
มันต้องผ่านการวิจัยเยอะกว่านี้อีกนิดนึงเหรอ?
ไม่ก็เลยบอกว่าแม่ช่วงนี้ก็คือไม่ได้พบปากใครอยู่แล้ว

ก็เลยให้อยู่บ้านไปก็ไม่ต้องออกไปไหนไม่พลุกพลาด
ก็ไปตลาดก็ไปก็เอาเจลแอลกอฮอล์ไปใส่แมสอะไร

น่าจะเป็นโต้โผหลักเลยว่าวันนี้จะต้องออกมาตอบว่า
สรุปว่าวัคซีนที่ฉีดไปเนี่ยทำไมมันถึงมีคนตาย
แต่คุณอนุทินท่านบอกว่ามั่นใจนะ
ว่าพระครูมรณภาพมันไม่เกี่ยวกับวัคซีนค่ะ
รอผลตรวจทางการวันนี้เดี๋ยวจะรู้อีกทีหนึ่ง
ซึ่งนายอนุทินชาญวิรากุลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็เปิดเผยถึงกรณีพระครูสิริปัญญาเมธี
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์มรณภาพ

ท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างมาก
โดยจะนำร่างของพระครูสิริปัญญาเมธี
ชนะสูตรรายงานผลทางการแพทย์
ส่วนตัวมั่นใจว่าไม่เกี่ยวกับวัคซีน
แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่บังเอิญตรงกันพอดี
เพราะว่าวัคซีนที่นำเข้าเนี่ยผ่านการทดสอบเรื่องของความปลอดภัยมาหลายขั้นตอนมาก
จากทั้งผู้ผลิตแล้วก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์รวมไปถึงคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
ส่วนผลการชนสูตรของพระครูสิริปัญญาเมธีนั้น
ขอให้รอผลทางการแพทย์ในวันนี้
ซึ่งพระสงฆ์รูปอื่นที่ฉีดวัคซีนพร้อมกัน
และมีอาการไข้นั้นก็เป็นอาการไข้เล็กน้อยตัวรุมปวดแขน

ตนเองเนี่ยฉีดเข็มที่สองก็รู้สึกหน่วงกว่าตอนที่ฉีดเข็มแรก
ก็พยายามสังเกตอาการของตัวเองตลอดเวลาแล้วก็กลับมาเป็นปกติ
ทางด้านญาติของพระครูสิริปัญญาเมธียังไม่ขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
เนื่องจากว่ารอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เบื้องต้นสุขภาพของพระครูก่อนมรณภาพ
คือท่านมีอาการอาภาษณ์เรื้อรังด้วยโรคเบาหวาน แล้วท่านก็มีความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ
ในขณะเดียวกันทางด้านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
วันนี้ก็แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม ห้าสิบแปด รายค่ะ

เนาะยังยังเป็นหลักยังหลักสิบยังไม่ถึงร้อย
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
หายป่วยแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหก ราย
และยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม เก้าสิบสี่ ราย นะคะ อืม
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งออกเป็นหนึ่งจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ สี่สิบสอง ราย
ค้นหาผู้ป่วยติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนวันนี้มีสามรายค่ะ
แล้วก็สามผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศสิบสามรายด้วยกัน
ทั้งนี้ในแพทย์ทวีสินก็ยังกล่าวว่าพบผู้เดินทางสัญชาติไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศแทนซาเนีย
สหรัฐอาหรับเอมิเรตแล้วก็โบซัมบิก สิบ ราย อันนี้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกา
แต่อยู่ในสถานกักกันนะคะก็คือเขามาถึงแบบไม่ไม่แสดงอาการแล้วก็
แล้วก็มีแสดงอาการด้วยคือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลย ดังนั้น ก็อยู่ใน แอฟริกาใช่ แต่ว่ารักษา อืมโอ้แต่ เป็นสาย สายพันธุ์หนักเลยนะ อืมค่ะ
ตัวอยู่ในสถานกักกันแล้วโอเค ท่านผู้ชมฮะวันนี้คนสนใจต้องยอมรับคนเริ่มมามุ่งประเด็นว่าสรุปแล้ววัคซีนพวกเราจะใช้ฉีดกันไหม
ฉีดกันแล้วจะรอดไหมหรือถ้าสมมุติเรามีโรคประจำตัวอยู่จะเป็นยังไง
ซึ่งวันนี้นะฮะนายแพทย์ชำนิจิตรีประเสริฐเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์
เขากล่าวอย่างนี้ครับโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยก็ได้รับโคต้าวัคซีนโควิด สิบเก้า มาฉีดแก่พระสงฆ์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยห้าร้อยโดส
เพราะว่าต้องยอมรับวันเกิดเราก็ต้องใช้พระใช่ไหมตายก็ต้องใช้พระทำที่ตรงพิธีก็ต้องใช้พระ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาวัคซีนเนี่ยไปฉีดพระก่อนถูกต้องไหมฮะอย่างแรกเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ฉีดได้แก่พระสงฆ์ห้าร้อยโดสแล้วก็ได้เพิ่มอีกห้าร้อยโดส
แสดงว่าพระสงฆ์จะมีโอกาสฉีดทั้งหมดห้าร้อยรูปถูกต้องไหมเพราะองค์นึงเนี่ยเท่ากับสอง โดส นะ ต้องสองโดส
แล้วก็เริ่มฉีดในโรงพยาบาลส่งไปแล้วเนี่ยสองร้อยรูปแล้วก็ไปฉีดที่วัดไตรมิตร
เมื่อกี้เห็นสมเด็จธงชัยนะฮะสมเด็จธงชัยก็ฉีดแล้วนะครับพระผู้ใหญ่หลายๆองค์ก็ได้ฉีดแล้ว
วันก่อนเนี่ยที่วัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์เนี่ยรวมแล้วตอนนี้พระสงฆ์ได้ฉีดวัคซีนแล้วสี่ร้อยสิบสองรูป
เขาฉีดไปปุ๊บทั้งสี่ร้อยสิบสองรูปเขาก็จะติดตามอาการกันประมาณสักสามสิบนาที
พบว่าเอ้าถามว่ามีพระเนี่ยแพ้วัคซีนไหมมีมีพระแพ้วัคซีนเนี่ยสองรูป
ลักษณะของการแพ้วัคซีนคือมีอาการแม่รัฐมนตรีช่วยตีไปเองเลยนะฮะ
หมอตีไปเองไปฉีดสมเด็จทงชัย มีองค์ที่แพ้วัคซีนเนี่ยสองรูป
ลักษณะการแพ้เนี่ยก็คือจะมีการผื่นขึ้น นะซึ่งที่ฉีดไปเนี่ยเป็นวัคซีนซิโนเออซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาอย่างละรูปนะฮะ
สำหรับกรณีของพระครูสิริปัญญาเมธีที่เมื่อกี้รถเมย์บอกไปที่มรณภาพเนี่ย
เขาก็ไปดูประวัติว่าโอเคพระองค์นี้เป็นยังไงทำไมถึงแบบมีการเออเอฟเฟคกับวัคซีนหรือเปล่า
เช็คไปเช็คมาปุ๊บพระองค์นี้เป็นคนไข้ที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์มาสิบห้าปีแล้วครับ
พระองค์นี้มีสามโรคคือโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็ไขมันในเลือดสูง
แล้วก็จากการทำคลื่นหัวใจเมื่อปีหกหนึ่งหกสองเนี่ยพบว่าพระองค์นี้มีหัวใจโต
แต่ปรากฏว่าพระองค์นี้ได้ขาดการรักษาไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือก็ไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยปี สองพันห้า
เนื่องจากว่าไปจำวัดอยู่ต่างประเทศน้อง ทำให้ไม่ค่อยได้ฉันยา
เมื่อกลับมาปุ๊บต้องยอมรับไม่ได้ฉันยาไม่ได้อยู่ใกล้หมออาการป่วยก็เริ่มค่อนข้างจะรุนแรงมากขึ้น
แต่ช่วงสามสิบเอ็ดมีนาคมที่รับวัคซีนก็มีการคัดกรองประเมินแล้วปรากฏว่าพระองค์นี้อาการปกติ

ก็จึงถวายการฉีดวัคซีนแอสต้าเซเนกา สังเกตอาการนะเขาบอกว่าทุกองค์ทุกรูปที่ได้มีการฉีดวัคซีนไป
มีการสังเกตอาการของแต่ละรูปว่าจะเป็นยังไงก็สังเกตอาการหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยสามสิบนาทีปรากฏอาการปกติ
ก่อนนิมนต์กลับวัดสัมพันธวงศ์ก็เป็นข่าวว่ามรณภาพ
เพราะฉะนั้นเขาก็มีการชันสูตรนะฮะของโรงพยาบาลตำรวจก็ได้รับแจ้งอย่างไม่เป็นทางการคือ
ตอนนี้ภาวะริ่มเลือดอุดตัน
ที่เรากลัวไม่มีทั้งสมองหัวใจและทุกจุดในร่างกายแต่พบว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบมีเส้นเลือดหัวใจตีบแต่
อาจจะต้องให้แพทย์ผู้ชนสูตรลงความเห็นเพราะว่าอาจมีผลต่อการเสียชีวิตของท่านได้
ส่วนสาเหตุของมรณภาพขอให้รอผลออกมาอย่างเป็นทางการ
อย่างที่รถเมย์บอกว่าต้องรอผลอย่างเป็นทางการเนี่ยอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะนะฮะก็วันนี้คือแองจี้สบายใจขึ้นไหมกล้าให้แม่ฉีดไหม
ยังหรอก ไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้แอส ตราเซเน กา ไง คุณผัดไทยกล้า ฉีดไหม ฉีดไม่ได้ต้องรอคุณหมอตัดสิน
เพราะว่าพี่ผัดมีโรคส่วนตัว เอ้ยไม่ใช่ มีโรค ประจำตัว ใช่ มี โรคส่วนตัวแม่คุณแม่
มีโรคประจำตัว คนไทยเป็นเบาหวานไม่รู้ตัวส่วนใหญ่
แต่เรากินหวานไงขนมหวานเราเยอะไง คนไทย เป็นเบาหวานโดยเฉพาะพระ
ของหวาน สีเดียวกับจีวอนไง แล้วท่านก็เลือกไม่ได้
หวานแล้วก็โรคผู้ชายที่นั่งพระท่านนั่งนานเขาเรียกอะไรนะต่อมลูกหมาก
แล้วก็พระส่วนใหญ่ถ้าสมมุติบวชพรรษาเยอะเนี่ยเบาหวานหนึ่งและความดันสอง
แล้วก็สามเนี่ยที่พระจะเป็นก็คือเกี่ยวกับ เขาบอกโรคหัวใจพระพระที่แก่ก็เป็นกันเยอะ
ความดันโลหิตเนี่ยทั้งหมดคือพระส่วนใหญ่จะเป็นกันอืมเพราะว่าหนึ่ง

ไม่แต่มันก็แปลกตรงที่ว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
เพราะว่าท่านเป็นโรคหัวใจแล้วก็เส้นเลือดไง
โรคพวกนี้บางทีมันเขาเรียกว่า sudden ขึ้นมาแบบแบบกระทันหัน
เพราะอย่างก่อนหน้านี้อย่างแอสต้าเซเนก้าเองเขาก็มีกรณีเรื่องของที่บอกว่า
บางคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องนี้ริ่มเลือดอาจจะไปอุดตันอะไรประมาณ
อย่างเงี้ยบางคนก่อนอันนี้ที่มีการหยุดพักไปแป๊บนึงแล้วหลังจากนั้นเราก็บอกว่า
เราต้องลุยกันต่อแล้วเพราะเราหยุดอาจจะรอไม่ได้ คือวันนี้ยังไงก็ต้องฉีด
เราก็เข้าใจเพราะเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตปกติแต่ในขณะเดียวกัน
คนฉีดโอเคอะอย่างเธอก็แบบว่ายังไม่กล้าให้พ่อให้แม่ฉีด
เพราะฉะนั้นก็ฉีดใครได้ที่มันป้องกันเช่นเราเข้าใจว่าต้องฉีดพระ
อย่างที่บอกว่าวันเกิดก็ต้องใช้พระวันตายก็ต้องใช้พระ
วันอะไรก็ต้องใช้พระมูเตลูไม่สบายใจก็ต้องไปพระถูกต้องไหมล่ะยังไงพระต้อง
ไม่กลัวไม่มีอะไรจะเสียเพราะแกก็แบบพร้อมพร้อมลุยอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนวันนี้อีกหนึ่งข่าวที่คนพูดกัน
จากเรื่องวัคซีนคือเรื่องสมคิดพุ่มพวง

วันนี้เขามีสารจังหวัดขอนแก่นเขาอ่านคำพิพากษาสมคิดพุ่มพวงเนี่ย
ที่ก่อเหตุฆ่ารัดคอผู้หญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีที่จังหวัดขอนแก่น

เรามาดูว่าวันนี้ศาลเขาได้อ่านคำพิพากษาในคดีของสมคิดพุ่มพวงเนี่ย

เขาฆ่าคนที่ คนที่ถูกรัดคอเนี่ยเป็นเหยื่อรายที่หกนะฮะ เหยื่อรายที่หก ใช่

เราดูด้วยกันว่าทำไมคดีนี้กลายเป็นคนพูดถึงกันเยอะ
สมคิดคุณสมคิดนะต้องเรียกขออนุญาตอ่านสมคิดเฉยๆแล้วกันสมคิดเนี่ยเพิ่งพ้นโทษจำคุกตลอดชีวิตจากคดีฆ่าห้าศพน้อง

ฆ่าห้าศพได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำเพียงหกเดือนเสร็จนะฮะ
โดยตัดสินว่าจำเลยเนี่ยมีความผิดจริง
ตามฟ้องพิพากษาให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
โดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้ายลงโทษประหารชีวิต
หากสมมุติเราย้อนกลับไปดูสำหรับความโหดเยี่ยมของสมคิดพุ่มพวงเนี่ย
เมื่อพบศพของนางรัศมีนะฮะขอสงวนนามสกุลแล้วกันนะฮะ
อายุห้าสิบเอ็ดปีนางรัศมีอายุห้าสิบปีเนี่ยถ้าจำกันได้รายการของเราเคยเล่าไปแล้ว นะครับ
เป็นแม่บ้านอยู่ในโรงแรมโรงแรมหนึ่งถูกฆ่าเสียชีวิตภายในบ้านพักครับ
สภาพเนี่ยถูกห่อด้วยผ้าห่มท่อนล่างเนี่ยเปลือยส่วนท่อนบนเนี่ยสวมเพียงเสื้อยืดนะ
บริเวณลำคอถูกพันด้วยเทปใสน้องตอนนั้น
ข้อเท้าถูกมัดด้วยสายชาร์จโทรศัพท์คุณไอผัดคิดดูเอาเองแล้วกันนะครับ
เหตุเกิดเมื่อช่วงกลางดึกของสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อย
ต่อมาตำรวจก็สืบตำรวจไทยนี่อย่างที่บอกกัญชัยพูดเสมอตำรวจไทยเนี่ยเก่ง
ก็สืบทราบว่าเป็นคนร้ายชื่อว่าสมคิดพุ่มพวงอายุสมคิดพุ่มพวงนี่คือห้าสิบห้าปี
ฆาตกรเราใช้คำว่าฆาตกรต่อเนื่องนะฮะ
ที่เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อช่วงปลายปีสองพันห้าร้อยสิบสองเนี่ย
จริงแล้วสมคิดพุ่มพวงเคยก่อเหตุฆ่าผู้หญิงห้าคน
ซึ่งลักษณะการฆ่าของเขาเนี่ยคล้ายเคลียงกันหมดเลย
แล้วเป็นผู้หญิงหมดเลยห้าศพห้าคน
เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เริ่มไปตั้งแต่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อย
ไปฆ่านักร้องสาวคาเฟ่ ถูกมัดแล้วก็กดน้ำตายในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งผู้ตายถูกปลดทรัพย์สินไปจนหมด ต่อมา สามสิบ มกราฆ่าไปแล้วหนึ่งศพ
มิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเป็นหมอแผนหมอนวดแผนโบราณ
ถูกบีบคอตายคาโรงแรมที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
แล้วก็ลักเอาทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ยมีทั้งแหวนทองต่างหูโทรศัพท์มูลค่า ห้าพัน บาท
ดูสิชีวิตของเรามีแค่ห้าพันบาทนะฮะแล้วก็หลบหนีไป
ขนาดเดียวกันสี่มิถุนายนฆ่าไปหนึ่งศพถูกต้องไหม
มิถุนายนฆ่าอีกหนึ่งศพฮะ สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ยก็ไปฆ่า ต่อกัน เลยเนี่ย ปี เดียวกัน โอ้โ ฮ
มิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะฮะ ก็ไปฆ่านักร้องคาเฟ่
ถูกฆ่ารัดคอด้วยสายไฟตายในห้องพักโรงแรมที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ไม่พอสี่ฆ่าแล้วสิบเอ็ดฆ่าสิบแปดฆ่าอีกผัดไทย ขาเดือนเดียวกัน สิบแปดมิถุนายนไปฆ่าหมอนวดสาว ต่อกันเดือนเดียวกันเลยนะ โอ้
ลักษณะการฆ่าคือถูกกดน้ำตายในโรงแรมในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
มิถุนาผ่านไปสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอีกหนึ่งศพฮะ ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเป็นหมอแผนโบราณ ดูดิเรานะ
หมอแผนโบราณนี้อายุเบนเจอร์เพศพอดีเลยคุณผัดไทยยี่สิบห้าปี
ลักษณะการตายคือถูกบีบคอตายในแมนชั่นแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ปรากฏ สมคิดถูกตัดสินประหารชีวิตในขณะเดียวกันก็ลดโทษจำคุกตลอดชีวิตคือตอน
ประหารชีวิตถูกต้องไหมฮะแล้วก็เป็นการลดโทษตลอดชีวิต สมคิดเพิ่งพ้นโทษ
ก็คือฆ่าเป็นรายที่หกทำให้หลายคนตั้งสงสัยว่าเฮ้ย ไม่ใช่คนปกติแล้วล่ะ

พ้นโทษออกมามันจะต้องไม่ใช่คนปกติจะต้องมีการป่วยทางจิต
หรือมีการเสพติดการฆ่าคนอะ
ล่าสุดวันนี้นะครับสองเมษายน ศาลจังหวัดขอนแก่นได้พิพากษาประหารชีวิต
สมคิดพุ่มพวงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่มีการเหตุบรรเทาโทษ
ไว้ก่อนเลยไม่อาจนำโทษจำคุกในความผิดกระทงอื่นมารวมมาได้อีก
แล้วก็คงให้ประหารชีวิตจำเลยสถานการณ์เดียวเลยนะฮะแล้วก็ริบของกลาง
ทั้งหมดคุณดูนะ แต่ประหารชีวิตแน่นอนแล้ว ก็คืออันนี้ไม่มีการลดโทษแล้ว
คือพฤติกรรมการกระทำของจำเลยเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยสารก็พูดอย่างนี้เลยนะฮะ
เขาบอกว่าจริงแล้วการเขาขึ้นศาลเขาให้รับการสารภาพหมดเลยนะเมย์
เขารับสารภาพหมดเลยปกติสารภาพมันจะต้องลดมีการลดโทษถูกต้องไหมฮะ

แต่เขาบอกว่าเฮ้ยจำเลยเนี่ยให้การรับสภาพในชั้นจับกลุ่ม
แล้วก็ขั้นชั้นสอบสวนครั้งแรกแต่จำนวนต่อพยานหลักฐาน
ปรากฏคำรับสารภาพจึงไม่เป็นประโยชน์
แก่การพิจารณาเป็นเพียงกลวิธีในการต่อสู้
ของจำเลยเพื่อให้สารพิจารณาลดโทษให้
แสดงว่าฉลาด มีความฉลาดฉลาด เพราะเคยได้
รับหกศพ แต่ในเดือนนึงนั่นก็สี่ห้าศพแล้วนั่นน่ะเดือนเดียวเลยนั่นน่ะ จำเลยเนี่ยพ้นโทษจากคดีทั้งห้าคดี
คือก่อนหน้านี้ห้าคดีตอนชอบไปติดคุกอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
ก่อเหตุไว้สี่แปดก็ติดคุกอยู่เป็นสิบสิบปีนะ

ออกมาเปลี่ยนหกเดือนเสร็จกลับมาทำความผิด
โดยไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองทั้งยังไม่สำนึกการกระทำความผิด
ขาดความเมตตาปรานีสร้างความสูญเสียให้แก่สุจริตชน
และเป็นอันตรายต่อสังคมอย่างใหญ่หลวง
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเป็นโทษประหารชีวิต
วันนี้ก็คือที่เราไล่ไทม์ไลน์ให้คุณฟังเนี่ย

เพราะบางทีการรออะไรมากก็ทำให้มีบุคคลต้องเสียชีวิตไปต้องกี่คน
กี่คนแล้วอะถูกไหมล่ะ ใช่

เขาบอกว่าเสียหายไปแล้วเนี่ย
เท่าไหร่รู้ไหม ร้อยยี่สิบไร่นะคะ ร้อยยี่สิบไร่ อืม
ก็ไฟนี่แหละเนาะประมาณนี้นะคะ
เขาบอกว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่านะคะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ป่าในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพแล้วก็ดอยปุยด้วยนะคะ
บริเวณเกษตรสายบีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ป่ารอยต่อกับตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมนะคะ
กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟไหม้และหมอกควันเนี่ยนะคะ
และฝุ่นละอองทางภาคเหนือ ทั้งหมดเนี่ยนะคะสามส่วนหน้าเลยนะ
ร่วมกันเป็นชุดดับไฟป่าภูพิงเนี่ยกว่าร้อยนายเร่งดับไฟค่ะ
โดยการปฏิบัติงานเนี่ยนะคะก็เข้าถึงพื้นที่ของกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปกันทั้งหมดแล้วค่ะแล้วเป็นไปด้วยความยากลำบากด้วย
จากยากลำบากแล้วไอ้จุดที่ไฟไหม้เนี่ยนะใกล้ที่อยู่ด้วยนะใกล้ชุมชนด้วย
เขาก็กลัวกันนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยขึ้นไปก็ยาก
เพราะมันเป็นหน้าผาสูงชันนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ความที่มันเป็นพื้นที่ลาดชันเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำแนวกันไฟไว้โดยรอบนะคะ
ก่อนที่จะระดมกำลังไปดับไฟเป็นจุดๆเนี่ย
ซึ่งใช้เวลาประมาณทั้งสิ้นรู้ไหมรถเมย์ห้าชั่วโมงน่ะ
ห้าชั่วโมงนี่นานมากนะ ก็ ไม่ดับหรอกร้อยยี่สิบไร่อะ
ก็บอกห้าชั่วโมงเขาควบคุมไฟได้ค่ะให้อยู่ในแนวได้นะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีป่าเสียหายไปประมาณ ร้อยยี่สิบไร่ ร้อยยี่สิบ
ไร่นี่ก็คือเขาเป็นลูกไหมอะ เป็น ลูกเลยนะคะเป็นลูก เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตอนนี้ก็คือมีบอกมาด้วยนะว่า
บางทีดับได้แล้วเอ้ายังจะไปจุดเผาอีก ที่อื่น
อย่าจุดนะเจ้าอะนะ คือจริงมันนอกจากมันมันมันทำลายมลภาวะ
ข้างล่างเดือดร้อนลูกเล็กเด็กแดงพูดเป็นภาษาเหนือให้แม่หน่อยสิว่า
อย่าเผานะลูก ได้กับแม่เจ้า
เพราะมีป่ามีเขาเขาจึงอยู่ได้
ขอให้ทุกคนลดละการเผาปลา
แล้วก็ใครเห็นตีเผาก็ขอแจ้งตำรวจจับเลย
ลางไปเลยเจ้า เออนั่นแหละ แองจี้กล่าวแล้วนะ ใช่ ไม่เพราะว่าบางทีแต่คนพื้นราบเขาก็ไม่เขาก็รู้นะแม่ เขาก็รู้ แต่หมายถึงว่าวิถีชาวบ้านอะ

เมื่อก่อนเราคนกรุงเทพยังต้องไปพักปอดต่างจังหวัด
ใช่เราอยากขึ้นเชียงใหม่อยากขึ้นเหนือ มาก อยากเหนือเลยขึ้น เหนือ เออฉันอู้ไม่ได้ฉัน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

แล้วก็พื้นที่เป็นสีเขียวแบบไม่เยอะวันนี้โอเค

ตอนนี้ที่จริงจะต้องอ่านบอกว่าพรุ่งนี้พายุมาจริง
พรุ่งนี้พายุมาจริงฝนมาจริงฉันยังรู้สึกดีใจเลย

จริง โดยเฉพาะอยากให้ไปตรงที่แบบอีสานที่เหนือ จะได้ชะไป
เพราะว่าหนักจริงเขาบอกว่าปีนี้ฝนมันจะมาเร็ว
แล้วฝนมันจะมาเยอะนะฮะเดี๋ยวกลับมาแต่พูดไปพูดมามันยังขาดแคลนน้ำอยู่
พิมพ์แม่พิมพ์รีพายนะแม่พิมพ์รีพายเนี่ยหลังนี่คือแบบโอ้

เขาบอกเอ้าทำไมเจาะบาดาน

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ยังไงนะ
คือวันนี้นานทีรองนายกจะออกมาพูดเองสักทีนึงถูกต้องไหมฮะ
เขาบอกทำไมบ่อบาดานของรัฐ
มันแพงกว่าแม่พิมพ์รีพาย
แม่พิมพ์ริพายเนี่ยคือเอาราคาคือในโซเชียลเขาก็เอาราคามาเทียบกันอืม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
จะมีหลักล้านด้วยเหรอหลักล้านนี่จะขุดลงไปถึงใต้พิภพไหนไม่รู้อยากรู้ไง แล้วคุณแม่จะเอาคุณแม่จะเอาน้ำมาทำไม ไม่ก็คือให้คนงานก็คือไว้ มันไม่มีไงมันต้องบาดาล ในเมื่อแม่ก็ให้พลอยไป ตัดป่าไปหมดแล้วจะเอาน้ำไปรดอะไรอะ อีบ้าอีผี อีผีอีอีบ้า น่ะต้องเอาน้ำรดต้นไม้ก็ไม่ใช่เพราะ เขาก็บอกลุงลุงป้านะอากูดูอยู่เยอะรายการ
ทุกวัน แองจี้หล่อนคือบาริสต้าใช่ไหมหล่อนชงใช่ไหม จริง เขาบอกอย่างนี้เลยว่า
พลเอกประวิทย์เนี่ยกล่าวว่าราคาเนี่ยเราตรวจสอบได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แล้วก็มีการตรวจสอบในการขุดเจาะน้ำบาดานทุกบ่ออยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็จะมีการตรวจสอบทั้งหมดเลยนะครับ
ทรัพยากรน้ำถึงแพงกว่าสิบเท่า

แต่ถ้าสมมุติแบบว่าอีสานตอนอีสานตอนล่าง

คือโดยโดยส่วนใหญ่ มันจะมีใครอยู่แล้ว
ต้องเป็นเจ้าของที่เขาต้องอนุญาตด้วยนะ
อย่างเมื่อกี้ที่พิมพ์ริพายไปน่ะแปลว่าที่

นั่นไงพี่ผัดเลยสงสัยว่าที่ที่น้องขุดอะ
เป็นที่ส่วนกลางชาวบ้านให้โอเค
มันจะมีที่ที่สาธารณะอย่างนี้
ที่สาธารณะแม้จะเป็นบ่ออย่างนี้เราก็ต้องเป็นของส่วนกลาง
แม้จะเป็นโฉนดเราถืออยู่ ที่เราก็ต้องให้เขา ใช่
เป็นของปลาปลาค่ะบางทีสมมุติว่าแก
สมมุติทางทางปลาปลาอยากจะมาเดินเดินเข้าไปในพื้นที่ให้อะไรอย่างนี้

แล้วยังแสนห้า แสนเก้า

ยะโสนี่คือยะโสธรร้อยเอ็ดนี่คือแบบว่าดินแดนทุ่งกุลาร้องไห้คือแห้งแล้งมาก
เขายังแสนกว่าบาทเลย
ปรากฏว่าเนี่ยคนก็เลยไปตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยส่วนใหญ่ถ้ามุติเราจะไปดู

ที่เป็นหลักล้านนั่นคือรวมกัน
หลายบ่อมารวมกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน

อย่างของรัฐบาลเนี่ยก็คือที่เขามาคุยกันนะคะ

เขาก็มีการคุยกันบอกคุณคุณแบ่งพื้นที่ในพื้นที่คุณสักนิดนึงไหม
ไม่ถึงแบบไม่ถึงกี่งานอะแต่เดี๋ยวเจาะทำน้ำปลาปลาเข้ามาให้เดินสายน้ำปลาปลา
หลักล้านอันนั้นน่ะหลัก ล้าน แต่อันเนี้ย หลัก ล้านใช่ถ้าเอาประปาเอาไฟฟ้าเข้าไปหลักล้าน
คือเอาเป็นระบบอะเนอะเป็นระบบ เออเดินสายก็เดินเข้ามาเลยนะ
ปลาปลาเนี่ยหลักล้านแต่ ขุดบ่อบาดานก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
นางเชิดห้าเชิดสิบเชิดนางไม่มานางไม่ยอมออกมาทีวี

เขาบอกไม่เพราะเขาได้พูดเล่นลั่นวาจาไปแล้วว่าเขา

ไปไหนแล้วก็จะมาช่วยออกทีวีเสริมเรตติ้ง
ไม่มาว่ะแองจี้ เขาชัดเจนนะเป็นคน
พายชอบมางานช่วยช่วยพี่ผ่อนตึกหน่อยได้ไหม

ปีนี้เนี่ยนะคะราคาพุ่งปรี๊ดเลย

เมื่อวานพอดีมีโอกาสได้ถ่ายตลาดสด

พวกแบบว่าผลไม้ที่แช่แข็งฟีดหนัก

บอกเลยว่าตลาดนี้เนี่ยนะคะ
ยังไปได้อีกไกลมากเขาพูดเลยนะ

ผลไม้นำสุกอันนี้ไปจันทบุรี

หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่ากระดุมทองน่ะ
หลังจากผลผลิตมีอายุครบหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ก็คือมีในช่วงของการตัดขายออกสู่ตลาดได้แล้ว
ทางด้านนายมานพค่ะอายุสี่สิบเก้าปี
ท่านเป็นเจ้าของทุเรียนสวนทุเรียนนำสุก
ก็เปิดเผยบอกว่าชาวสวนทุเรียนปีนี้เนี่ย
อาจจะมีกำลังทรัพย์พอที่จะแบบ
อยากซื้อรถหรูอย่างเฟอรารี่
เนื่องจากว่าราคาทุเรียนดีดตัวขึ้นสูงกว่าปีที่ผ่านมา

เพราะอะไร โดยเฉพาะทุเรียนกระดุมความต้องการคนมีเยอะ

มีราคาซื้อขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยห้าบาท

ซึ่งปีที่ผ่านมาปีที่แล้วมีราคาหนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ก็ถือว่าพีคสุดแล้วเนี่ย
แต่ว่ามาปีนี้ราคากลับร้อนแรงมากกว่าเดิม
ซึ่งสวนของตนเนี่ยปลูกทุเรียนกว่า สามสิบ ไร่ค่ะ
ทั้งนี้ก็ถือว่าเป็นมีดแรกที่ได้มีการตัดทุเรียนจากต้น
ซึ่งภาษาชาวสวนทุเรียนเขาตัดมีดแรกก็คือการตัดทุเรียนที่แก่จัด

เพียงวันเดียวเนี่ยเขาได้รับเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
จากการตัดทุเรียนกระดุมภายในสวนเขาเนี่ยนะคะ
ที่ได้น้ำหนักรวมกว่า แปด ตัน หรือว่า แปดพัน กิโลกรัมนั่นเอง
แล้วก็มีการทำสัญญาขายกับผู้รับซื้อเอาไว้แล้ว
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจากปีที่แล้วหนึ่งร้อยสิบบาท
นอกจากนี้เนี่ยยังมีทุเรียนกระดุมที่มีผล
ใกล้จะแบบแก่ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ที่จะตัดได้ในครั้งที่สองถึงครั้งที่สามเนี่ยนะคะ
รอบจากนั้นก็จะเป็นการตัดทุเรียนพันหมอนทอง
ที่มีราคาในช่วงนี้กิโลกรัมละสองร้อยบาท
เมื่อวานที่คุยเนี่ย เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับทุเรียนส่งออกเนี่ยนะ
ล้านเขาตั้งเป้าปีนี้หมื่นล้าน

คืออย่างนี้มันจะต้องบางบางทีเนี่ยสวนทุเรียนนะคะ
บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีแหล่งในการที่จะแบบ
ขายไปบางทีเราก็อาจจะมีตลาดในการขายในประเทศ
แต่ถ้าวันหนึ่งมีเจ้าที่เขารับซื้อ
เพื่อที่จะส่งออกไปต่างประเทศได้อย่างนี้

ตุ่มพ่อไอ้น็อตตอนนี้ทำทุเรียนอย่างเป็นทางการ

น็อตเมื่อก่อนคือเราหวังแต่ทัวร์จีนใช่ไหมต้องส่งจีน

อาตุ่มอะเขาบอกว่าไงรู้ไหมน็อตบอกมด
แค่ลูกทุเรียนออกลูกอะมีคนมาจองแล้ว

ปีที่แล้วเราถามเขาไปว่ากระทบไหมที่มีโควิด

เพราะว่าอัตราเฉลี่ยของคนที่ยังบริโภคทุเรียน

ตอนลูกเรียนอยู่ที่จีนลูกบอกว่า

คนจีนชอบทานทุเรียนไทยกับมะม่วงไทยมาก

เขาบอกว่ารสชาติเราเนี่ยดี

อยากทานจังเลยอะอยากกินทุเรียน

ทุเรียนนนยังมีอยู่ไหมต่อตลาดสด มี

ทุเรียนนนนี่นะพี่แทบจะไม่ได้หลุดออกมาถึงเราเลย

บางทีอะลูกนี้มาทั้งต้นขอเหมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าตอนนี้ทุเรียนนนท์เนี่ยมันจะกล
นิดๆแล้วเพราะว่าบางทีน้ำไงน้ำหนุน น้ำทะเล น้ำเค็มแต่เพราะฉะนั้นเมื่อนางออกลูกนางไม่ต้องอย่างที่หนู มีน้ำ เค็ม
ไปจองรอเลยที่สวนยังไม่ถึงออกมาถึงเราเลย
เขาบอกว่าที่พิศนุโลกก็มีอะไรหลงลับแลหลินลับแลใช่ไหม
พิศนุโลกเนี่ยก็จะไปเนินมะปรางค่ะ

เมย์เธอไปมาทั่วเหมือนกัน ตลาดสดสนามเป้าใช่ไหมตลาดสดพระรามสี่ อยากให้ได้ไปคือเคยไปกินเงาะ ตั้งแต่สนามเป้าจนมาพระรามสี่
มะปรางนี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ผลไม้อร่อยมากเงาะ
คือแบบ ไปเด็ดแบบล่อนเลยอะแบบอร่อย จริง เออนี่ ไง นะ นางรู้นะปีนี้อยากให้ทอทอพาคุณแม่มดประดำมาสักหน่อยไหนๆจะรับเป็น พรีเซนเตอร์เดี๋ยวไปอยู่แล้ว เออนี่ก็ไปกับยายเมย์เลยดีกว่า รู้นะไม่ใช่เดี๋ยวจะเป็นภาระเธอเดี๋ยวเธอป่วยป่ะ ไป ฉันฉันไปด้วยได้ไหม เนี่ยขอไปไหนก็กลัวกูไปตายอะไม่ตายคุณแม่ แข็ง แรง เออนะ เอาเอาเอาเอา คุณแม่ใจเย็นๆคุณแม่ไม่ต้อง ท้อ ไป ได้ เราต้องไปด้วยกันหมดเนี่ยแหละนะ จริงๆ นี่ พี่ผัดนะไม่ใช่อีหนุ่มนะมานั่งตัก พี่อะไล่ให้พี่ไปตายตลอดเลยอะ นี่ เธอชอบทุเรียนอะไร อ่า อย่างนี้อย่าง นี้ หนู
ชอบเหรอจริงปกติหนูทานหมอนทองทั่วไปแต่หลงกะหลินลับแลก็ชอบเพราะว่าข้างนอกมันแบบมันเหนียว
เหนียวมันหนึบหนึบ แล้วหนูชอบอะไรทุเรียน กินไม่ได้กินไม่ไม่ไม่ได้แต่จะแต่กินไม่เป็นว่ะเม แหมบางอย่าง
เหม็นกว่าทุเรียนยังกิน เคย เคยกินแล้วแบบว่าแต่เขาบอกว่าพยายามกินเคยแบบว่าคนแบบว่าตอนนั้นฉันเสียใจมากเลย
กินแล้วร้อนใน คุณผู้ชมชอบทานทุเรียน
อะไรส่งมาบอกได้ข้าพเจ้าชอบไอ้นี่อะไรนะลืม ไม่ใช่ปลาละอูปลาละอู มันเหมือนเทียนมันเหมือนเทียน พวงมณี อ๋อปลาละอู นี่เขาบอกเนี่ย
พี่มดดำครับเนี่ยต้องจองผมเหลือลูกสุดท้ายลูกละสองหมื่นกว่าบาท
อุตส่าห์เอาไว้ อีปุ๊กโกะมมอะปุ๊กโกะทำไมหนูกินใหญ่เลยคุณแม่ขาของดีทั้งนั้นเลยค่ะว่ะ ปุ๊กโกะกินใหญ่เลยจริงๆมัมมัมไอ้ทำไมถึงกินใหญ่เลย ไม่เป็นไร
แม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์คิดดูว่ามีอิทธิพลไม่อิทธิพลช่องเจ็ดจะต้องเอาอะไรล่ะเพลิงพระนางกลับมา
รันอะ เก้าโมงเป็นเพลิงพระนางอะ ชอบนางนางดูแบบซื่อใสอะ ดูแบบ ซื่ออะ นาง ซื่อพี่ ฉันกลัวแบบว่านางบอกว่า เคยถามนางรู้ตัวไหมตอนนี้มีมูลค่าค่าตัวแพงๆแล้วอะ นางบอกนางไม่ได้รู้นะเพราะว่ามีคน อืม
คอยดูเรื่องเงินเรื่องทองให้นางหมดเลยทุกวันนี้นะฮะล่าสุดนี่ นางดังจริงๆ พระมหาเทวี เจ้าแห่งเมืองทิพย์เนี่ยเจ้าของเพ แน่นอนจริง
ล่าสุดเนี่ยพระมหาเทวีเจ้าก็ได้โพสต์นะใส่เสื้อผ้าคอฟเวอร์

เมื่อกี้รูปแรกที่ขึ้นมาคือผมผมคุณแม่หญิง อันนี้ของผู้ช่วยคือคือผู้ช่วยฉันไปไปไปทำให้เขาอยู่นี่
โอ้โหรองเท้า อันนั้นไม่เห็นรองเท้าอันนี้เห็น

ดูไอจี อุ้ยรองเท้าถ่ายแล้วน่ารักรองเท้าดี อยู่ในหนัง
ทิพย์ไปทำด้วยเหรอ อ่ามีต้นเขาออกคู่กันเขาอยู่คู่กัน เขารักกันเขาบอกว่าเขาจะไม่ท ไปตลอด
ทรงผมเมื่อกี้นี้ที่แบบชี้นี่พี่ทิพย์ทำให้หรือเปล่าโอ้โหชี้ดีดี

เป็นคนที่แบบสร้างสีสันให้คนที่ดูโซเชียลออนไลน์

มาค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ ชาวเน็ตเลือกแล้วนะคะว่ายาย่าเบลล่าใหม่ดาวิกา
ใครคือเบอร์หนึ่งในยุคนี้อะดูว่าใครอะ
เลือกยากจริง เลือกยากมากสามคนนี้ เลือกยากจริง นะ
เขาบอกว่ามีเรื่องมาให้ชาวเน็ตตัดสินใจเลือกด้วยความยากลำบากอีกแล้วนะคะ
หลังจากที่แฟนคลับนะคะเขาบอกว่าตั้งกระทู้ขึ้นมาเลยนะคะว่านี่แหละที่พี่ผัดพูดไปเมื่อกี้นะ
ยาย่าเบลล่าใหม่ดาวิกาใครคือเบอร์หนึ่งนะ
เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะมีงานเข้ามาให้คอมเมนต์กันปังๆเลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าน้องใหม่เนี่ยก็มาจากวันทองเนาะนะ
วันทองก็ส่งให้นางเนี่ยเด่นขึ้นมาในไอจีนะคะ

ไม่เท่าไหมเขาบอกเกือบหมื่นนะที่จะขึ้นมานะคะ
แต่ว่าละครนะแล้วก็น้องเบลล่าอีกคนนึงเบลล่านี่ขึ้นมาจากอะไรนะ
แม่กรเกดแม่การะเกดไงการะเกดทำสถิติแบบโอ้โห
นางก็ได้โฆษณาได้อีเวนต์เต็มเลยนะตอนแม่การะเกดนะคะ
แล้วก็ยาย่าจากภาพยนตร์นะโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ว่าใครคือเบอร์หนึ่งโหวตแล้วได้อะไรป้าได้รางวัลป้าจะไปโหวต

ก็คือแบบว่าแบบว่าผลงานก็สูสีกันอย่างน้องใหม่ก็คือ

อย่างยายาก็คือแบบเป็นสาวน่ารักแบบ
ลงไอจงไอจีไป แตะอะไร ของก็ขายดี ส่วนตัวนี้มีคนเบียดขึ้นมาอีกคนก็คือน้องใบเฟิร์นพิมชนก อ่า เขาทุกด้านเขา ได้หมดอืมอ่าถูกถูก ถูก
แต่ว่าแปลกนะพอเล่นละครไทยทีไรนะ
มันจะช่วยส่งเสริมจริงๆนะคะส่งเสริมให้มันแบบ
คือจากนี้กราฟจะดีดเลยอะแล้วยิ่งถ้าเล่นดี วันทองมันก็ค่อยขึ้นไปเรื่อยใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ดีเลยแหละ สี่แล้วสามกว่าแล้ว ตอนนี้สี่ยังสามกว่า แล้วเล่นดีด้วยนะเล่นดี
แต่แม่คืนนี้ละครแม่จบนะไม่ต้องบอกนิดนึง
เออละครแม่จบใช่ แม่แม่มีวันตอนจบปะ อุ้ยงามแสงเดือน ละครแม่จบ มีสิ
ละครแม่ตอนจบ เรตติ้งสูง เออคู่แค้นแสนรักอย่าลืมชมงามแสงเดือนด้วยนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเก่งนะ นางเก่งแบบว่าวันทองนางก็มาของนางเนาะ แต่ตอนนั้นโอ้โหก็รอดูว่าจะไปถึงแบบ อะไรนะบุพเพสันนิวาสบุพเพ อืม ใช่

ของประเทศไทยอะ โอ้

บุภเพนี่แบบว่าทำให้การท่องเที่ยวอายุทยาฟื้นอะคุณคิดดูเองแล้ว
กัน อาหาร ฉันไม่อยากจะ อาหารสิ่งอย่าง
เขาบอกไปออตกตอนเช้ากุ้งแม่น้ำไม่

ลืออย่างเงี้ยหรือแบบว่า คนเอาไปทำกับข้าวตาม
ขนม กงไหม อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร

ที่แบบเช้ามาคนไปหามะม่วงน้ำปลาหวานกิน

นี่นี่เอาไปพักแป๊บ
ไปพักที่ไหนอีกอะอยาก เมา พัก ตรงนี้เรา ยังอย่าเพิ่งไปค่ะเพิ่งจะผ่านวันเกิดพี่วุ้น

เหรอนี่วุ้นวุ้นกับฉันเท่ากันเธอ

เพราะอยู่บรรดาในแก๊งกับเพื่อนรุ่นเนี่ย

ทำไมต้องชอบใส่เสื้อเปิดไหล่เปิดเนินนะแม่
ก็หุ่นแบบผิวดีก็ต้องใส่เปิดได้ เซวาของ
เพื่อนรุ่นเดียวกันคือเริ่มปิดปกปิดแล้วนะ
แต่มีวุ้นเส้นคนเดียวถอดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวลุกขึ้นเดี๋ยวลง
พอลล่านั่นไงเธอพอลล่ามาจากอังกฤษไงนั่นไง
นางฟ้าเขารวมตัวกันฉลองวันเกิดให้พี่วุ้นเส้นค่ะ
ทางด้านคุณนานาก็โพสต์ภาพถ่ายพร้อมกับแคปชั่น
บอกว่าเพื่อนที่จริงใจที่รักเราเสมอเป็นผู้รับฟังที่ดี
เป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นพลังบวกที่ดีให้กับเราทุกครั้งที่เราต้องการ
วุ้นคือเพื่อนคนนั้นของนานา

ขอบคุณที่ได้เกิดมาเป็นเพื่อนรักกันสักขนาดนี้

แสบสุด สุขสันต์วันเกิด
ต้องเป็นกลุ่มนี้แหละ สิบคนใช่ไหมคุณ
สิบคนป่ะ โอ้นางมีเยอะนะกี่คนฮะ
หายใจจากกลางทางก็มี ไปไล่ลิฟต์

วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ